วันนี้พอเช้านะคะที่เป็นข่าวกับนักเรียนหญิงชั้นม๒
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนและรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยนะคะ
ไปช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกไป สองแสน บาทนะคะ
นายณฐาพบบุญทองโทอายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้มนุยการโรงเรียนที่จังหวัดนครราชศรีมาไปกับทนายความค่ะ
ก็ไปมอบตัวรับทราบข้อกล่าวหา
พรากผู้เยาว์ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เข้าพบกับพนักงานสอบสวนสพบัวใหญ่นะคะ
นายณฐาพบปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขอไปให้การในชั้นศาล
จากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็นำตัวนายณฐาภพ
ไปขออำนาจศาลจังหวัดบัวใหญ่ฝากขัง

ทางศึกษาธิการจังหวัดก็มารายงานให้ทราบว่าตอนนี้อยู่ในขั้นการ ตั้งคณะกรรมการ
สอบวินัยร้ายแรงแล้วก็มีการดำเนินการให้พักราชการ

ที่ประชุมก็รับทราบในการดำเนินงานครับ

ทางกรรมการอะไรต่างๆก็คงต้องให้ความเป็นธรรม
คู่กรณีทั้งสองทุกฝ่ายอยู่แล้วครับ
ตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
แต่แต่ผมคิดว่าทางกรรมการก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนสนใจก็คงจะเร่งรัดการดำเนินการครับ
ทราบจากทางบ้านพักเด็กที่รายงานมาว่า
เด็กก็อยู่ในการดูแลแล้วก็มีกลุ่มวิชาชีพเข้าไปดูแลตามปกติอยู่แล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลก็คือว่าจะมีการไป ไปรบกวนเด็ก
หรือว่าไปทำให้จิตใจเด็กแย่ลงหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ทางบ้านพักเด็กเขาก็ได้ได้แจ้งทุกฝ่ายถึงขั้นตอนในการปฏิบัติว่า
ต้องมีสหวิชาชีพต้องการดำเนินงานต้องเป็นไปแบบ เรียกว่าไม่ไม่เปิดเผย
แล้วก็ ให้เด็กได้รับผลน้อยที่สุดนะ

กล่าวหา แล้วก็สอบประคำ
ตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ ก็

ที่อาญาที่ร้ายแรงครับ เนี่ยค่ะตัว

ส่วนเมื่อสักครู่นี้นายวิเชียรจันทรโนไทย
ประธานคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมาก็บอกว่า
จะเร่งรัดเรื่องของการสอบสวนทางวินัย

ลดลงมาว่า หกสิบ วันต้องแล้วเสร็จ
ทำหนังสือส่งไปที่นายณฐาพบเรียบร้อย
นายณฐาพบมีเวลาสิบห้าวัน
ในการพบคณะกรรมการในการสอบวินัย
ส่งเรื่องไปตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้พบคณะกรรมการสอบวินัยนะฮะ

ท่านผู้ว่าก็มามาประชุมเองวันนี้
ประชุมเรื่องสอบวินัย เพราะว่ากำชับอยากจะให้มันเร็วให้ได้มากที่สุดนะคะ